ช่วงนี้ไปรับฟังนะฮะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
วันนี้จะเป็นเท่าไหร่ติดตามได้จากสบคนะฮะ กันในช่วงหลัง
ทิ้งค้างไว้จากทางผู้สื่อข่าวอยู่พอสมควร
วันนี้ ประเด็นแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ
รายงานสถานการณ์ครับวันนี้ แปดสิบเอ็ด รายครับ
ติดเชื้อในประเทศ สามสิบเจ็ด รายนะครับ แล้วก็อยู่ในการคัดกรองของแรงงานต่างด้าว
วันนี้ สามสิบห้า ราย แล้วก็อยู่ในสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้
จำนวน เก้า รายนะครับทำให้ตัวเลขสะสมอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยสิบ รายนะครับ
จะมีการแยกกล่องให้เห็นนะครับว่า ในกลุ่มที่เป็นแรงงานต่างด้าว
ที่เราเข้าไปคัดกรองเชิงรุก ตอนนี้ตัวเลขจะอยู่แถวลงมาจาก ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยนะครับ
ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยแปด รายนะครับ ตรงนี้
แล้วเราก็มีแยกตัวเลขที่เดินทางมาจากต่างประเทศอยู่ใน เอส คิว นะครับ
ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม แล้วก็อยู่ใน เอส คิว นี่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ราย
ด้วยความที่เราจัดเก็บชุดข้อมูลต่างๆมาอย่างเป็นระบบนะครับ
ก็อยากจะทำให้ต่อเนื่องกันไป เพราะฉะนั้นก็จะมีการปรับผังเหล่านี้นะครับ
อย่างที่บอกนะครับเพื่อให้ได้เกิดความ เรียกอะไรความเข้าใจตรงกัน
แล้วก็ให้ท่านผู้ชมที่สงสัยหรือว่าสื่อมวลชนต้องการติดตาม
ก็จะมีรายละเอียดต่างๆเหล่านี้คงอยู่ให้นะครับหายป่วยไปแล้ว สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ
เสียชีวิตยังคงเดิมนะครับแล้วก็รักษา ยังอยู่ในการรักษาอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม นะครับ
ซึ่งใน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม เนี่ยก็ต้องนำเรียนว่าก็อยู่ในการกักกันในพื้นที่ที่จังหวัดสมุทรสาครอยู่ด้วยนะครับ
เราจะแยกตัวเลขที่ตรงนั้นออกมาวันนี้เข้าใจว่าเอ่อ
เมื่อเช้านี้แยกออกมาแล้วนะครับอยู่ในโรงพยาบาลถ้า เอ่อ
ตัวเลขอยู่ประมาณที่ห้าร้อยนะครับแล้วก็กักตัวอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย กว่านะครับ
ตอนนี้มีอาการหนักอยู่ที่ สองถึงสาม ราย ตัวเลขกำลังเช็คอยู่นะครับ
แล้วก็มาเป็น ข้อมูลถัดไปนะครับ
ก็จะเห็นภาพของ ตารางนะครับที่นำเรียนกันสม่ำเสมอนะครับ
เพื่อให้ท่านได้เห็นข้อ รายละเอียดนะครับอยู่ใน เอส คิว นะครับ
ตั้งแต่รายที่หนึ่งถึงรายที่แปดจะอยู่ในตารางที่บอกว่า
เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ แล้วเข้าการคัดกรองณด่านต่างๆนะครับ
มาจากสหรัฐอเมริกา รัสเซีย สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมัน แล้วก็เยอรมนี
แล้วก็เมียนมานะครับ อันนี้เข้ามาอย่างถูกต้องนะครับ
ก็เป็นทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาติตามรายละเอียดที่ว่านี้
ทุกรายเข้ารับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาล ส่วนใหญ่ไม่มีอาการครับ
มีบางรายมีอาการไข้เจ็บคอเสมหะน้ำมูกนะครับ
อันนี้มีหนึ่งรายก็คือเมียนมานะครับส่วนสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์
นะครับ อันนี้ก็เข้าอยู่ใน สถานที่กักกันในทุกประเภท
ส่วนที่เหลือนะครับอีกประมาณ หลายสิบรายเนี่ย
นะครับก็นำเรียนตั้งแต่รายที่สิบถึงรายที่ สี่สิบหกเนี่ย
ก็จะเป็นรายที่เชื่อมโยงกันกับกรณีที่เกิดขึ้นที่สมุทรสาคร
ครับ ก็นำเรียนว่ากระจายไปในทุกๆจังหวัด ไม่ใช่ทุกจังหวัดหลายจังหวัดแล้วกัน
ซึ่งอันนี้มีความสำคัญที่เมื่อวานนี้
ต้องนำเรียนนะครับว่าทางคณะ
นี่แหละครับคือตัวเลขล่าสุดนะฮะจากสบคนะครับเราสรุปกันอีกครั้ง
ต้องแบ่งเป็นแบบนี้นะครับคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
และเข้าสถานที่กักตัวของรัฐซึ่งไม่เกี่ยวกับกรณีสมุทรสาคร
มีเก้ารายนะครับส่วนที่เกี่ยวพันกับสมุทรสาคร
มีแบบนี้ครับคือเป็นการติดเชื้อในประเทศ
เกี่ยวกับคลัสเตอร์สมุทรสาคร ยี่สิบหก ราย
แล้วก็ที่รอการสอบสวนไทม์ไลน์แล้วก็สอบสวนโรคว่ามาจากไหน
อีก สิบเอ็ด รายนะครับส่วนแรงงานต่างด้าวที่มีการคัดกรองเชิงรุก
ก็เกี่ยวพันกับสมุทรสาครแล้วครับสามสิบห้าราย
รวมถึงตอนนี้นะฮะมีแรงงานต่างด้าวที่ได้รับการคัดกรองเชิงรุก
แล้วก็ติดเชื้อโควิดทั้งสิ้นโดยเฉพาะในกลุ่มสมุทรสาครเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยแปด ราย
นี่คือข้อสรุปเบื้องต้นนะฮะจากทางสบคนะครับ